อับปางคุณแม่ของหมอแชมป์
เอกคุณากรจริยศอายุสามสิบห้าปี นี่เป็นบ้านนะครับ

ทางครอบครัวทางคุณแม่ได้เตรียมสถานที่ในการจัดงานศพ
ของพันธาเอกคุณากรที่เป็นหมอทหารเรือหรือว่าหมอแชมป์
คุณแม่นะครับคุณแม่เอื้อมพรอายุหกสิบเก้าปี
คุณแม่บอกว่าเรื่องของลูกชายเนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละจริงนะครับ
วันนี้คุณแม่กอดรูปของลูกชาย สมัยที่ รับราชการทหารเรือใหม่
นี่ชุดนี้ส่วนข้างคุณพ่อนะครับ
คุณพ่อหมอแชมป์ท่านก็เป็นทหารเรือนะฮะ ปัจจุบันท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเกษียณแล้ว
นาวาตรีอาวุธจริยศนะครับ ส่วนนี่รูปของหมอแชมป์ตอนที่เป็นทหารเรือใหม่ๆ
แล้วคุณแม่ก็พาไปดูรูปภาพเก่าของลูกชายเกียรติบัตรรางวัลต่าง
ที่มีติดบ้านเอาไว้มากมาย แม่ของหมอแชมป์บอกว่าหมอแชมป์รับราชการทหารเรือนะฮะ
แล้วตั้งแต่รับราชการทหารเรือมาสิบห้าปีเนี่ย ประจำการเป็นแพทย์ทหารบนเรือหลายลำ
ล่าสุดก็คือประจำการที่เรือหลวงสุโขทัย โดยหมอแชมป์ มีพ่อเป็นไอดอล
เพราะว่าพ่อก็เป็นทหารเรือเหมือนกัน คือนาวาตรีอาวุธจริยศปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
หมอแชมป์เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นคุณแม่บอกว่าเวลาเพื่อนหรือว่าคนรู้จักมาขอความช่วยเหลือ
หมอแชมป์ลูกชายไม่เคยปฏิเสธเลย แม้กระทั่งตอนที่เกิดเหตุเรืออับปางในวาระสุดท้าย
หมอแชมป์ก็ยังเป็นฮีโร่ เพราะว่าเพื่อนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยเล่าให้ฟังว่าหมอแชมป์ สละเสื้อชูชีพของตัวเอง
เพื่อให้เพื่อนทหารมีชีวิตรอด จนตัวเองเนี่ยหายไป หาไม่เจอ สุดท้ายพอเจอร่างก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
ตอนที่เกิดเหตุใหม่มีการบอกว่า หมอแชมป์ความจริงเนี่ยมาถึงจุด เรือหลวงกะบุรีที่มาช่วยได้แล้ว

แล้วก็คว้าเสื้อชูชีพของคนอื่นบอกถอดมาก่อนเดี๋ยวไปช่วยคนอื่นที่ยังไม่มีช่วยเสื้อชูชีพที่ยังรอการช่วยเหลือ
สุดท้ายหมอแชมป์หายไปเลยฮะกลางทะเลในวันนั้น คุณแม่ร้องไห้นะฮะบอกว่า ลูกชายเนี่ยช่วยคนอื่นจนรอด
ด้วยการเสียสละชีวิตของตัวเอง แล้วก็ทิ้งแม่ไป
ไม่อยากจะให้มีวันนี้ ก็พยายามข่มใจเนอะ พยายามทำใจแต่บางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้นะ
บางครั้งนึกขึ้นมาเราก็อดไม่ได้เนอะ
ร้องไห้ แต่เราก็ภูมิใจก็ เสียสละก็ทำเพื่อ เพื่อเพื่อนฝูงก็เป็นคนดีมีน้ำใจ
สำหรับร่างของหมอแชมป์นะครับ ได้ถูกเคลื่อนมาทำพิธีที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนะครับที่ชาปนสถานนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีของกองทัพเรือ ทางกองทัพเรือจะเคลื่อนร่างอย่างสมเกียรติ
ยังบ้านเกิดที่จังหวัดระยองเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็รอการพระราชทานเพลิงศพต่อไปครับ
ส่วนคุณยายของพลทหารชลัดอ้อยทองค่ะกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยบอกเลยว่า
เศร้ามากจริงนะคะพอรู้ว่าเจอหลานแล้วแต่เป็นร่างไร้ลมหายใจ
แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวสะเทือนใจค่ะหลานชายพลัดพรากจากแม่นานกว่าสิบห้าปี
คือหวังว่าจะได้กลับมาเจอหน้าแม่แต่สุดท้ายก็ได้แค่ฝัน
คือกองทัพเรือเจอร่างนะคะกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ลอยอยู่ในทะเลอ่าวไทย
มีหลักฐานระบุได้ว่าเป็นพลทหารชะลัดอ้อยทอง
แต่ตามขั้นตอนก็ต้องตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะตรวจ ดี เอ็น เอ กับญาติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามหาแม่ของพลทหารชะลัด
รู้ว่าคุณแม่หายตัวไประหว่างการรักษาอาการป่วยทางจิตเวท
และไม่ได้เจอกันนะคะกว่าสิบห้าปีแล้ว
แฟนสาวได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าสามารถตามหาแม่ของพลทหารชลัดได้แล้ว
แต่มันเป็นเรื่องเศร้าจริงทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
ทีมข่าวก็ได้คุยกับน้องแป้งนะคะแฟนสาวของพลทหารชะลัดก็ให้ข้อมูลมาว่า
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสิบแปดธันวาคมพลทหารชะลัดต้องขึ้นเรือไปปฏิบัติหน้าที่
เช้าวันนั้นส่งรูปมาให้ดูเป็นรูปข้าวของในเรือกระจัดกระจายค่ะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีมีข้อความกลับมาว่า
ติดต่อพลทหารชลัดได้แล้วแต่พอโทรไปสองครั้งไม่มีใครรับสาย
นาฬิกาห้าสิบนาทีเขาก็โทรกลับมาแต่สัญญาณมันขาดขาดหายหายคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ก็วางสายกันไปกะว่ารอคุยกันอีกทีตอนเช้าสิบเก้าธันวาคม
และเรื่องราวของพลทหารชลัดน่าสงสารมากนะคะตั้งแต่เด็กจนวาระสุดท้ายของชีวิต
แม่ของพลทหารชะลัดมีอาการผิดปกติทางด้านสมอง
คุณแม่ต้องอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่พลทหารชะลัดยังเด็กอะค่ะ
ตอนนั้นก็ไปเยี่ยมคุณแม่ตลอดจนปหนึ่งคุณแม่ของพลทหารชลัดหายตัวไปจากโรงพยาบาล
ญาติญาติก็ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนี่คือเมื่อสิบห้าปีก่อนนะคะ
คือครั้งสุดท้ายที่เจอแม่คือสิบห้าปีก่อน
จนเนี่ยค่ะพลฐานชะลัดมาคบกับน้องแป้งน้องแป้งเธอเป็นพยาบาลก็ช่วยตามหาคุณแม่อีกทางหนึ่ง
เพื่อมายืนยันตัวตนของผู้สูญหายเธอรู้แค่ว่าญาติของพลหารชลัดที่ยังมีชีวิตอยู่คือ
คุณแม่ รู้ชื่อนะคะคือนางละมันอ้อยทอง ทางเดียวที่จะนำ ดี เอ็น เอ มาใช้ยืนยันบุคคลได้ก็คือต้องตามหาแม่ให้เจอค่ะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้ทางมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานอำเภอบางสะพานช่วงประมาณหกโมงเย็นน่ะนะคะ
เจอคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่และคุณยายของพลทหารชะลัดก็เลยมาติดต่อขอรับศพ
คุณแม่ใส่ชุดดำผมสั้นนะคะ ก็มีทางพมดูแลตลอดเวลา คุณแม่มีอาการป่วยนะคะป่วย ทางทางระบบประสาท ครับอืม
ส่วนคุณยายก็คือนางอุทิศอ้อยทองอายุเจ็ดสิบแปดคุณยายคือท่านที่ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ
คุณยายก็บอกว่าที่ผ่านมาพลทหารชลัดอยากเจอคุณแม่มากเพราะไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหนไม่ได้เจอกันมาสิบห้าปีกว่าค่ะ
กว่าจะตามเจอพอเจอคุณแม่กลายเป็นว่าไม่ได้เจอกันตอนที่ยังมีชีวิตกันอยู่
คุณยายก็เลยดูแลพลทหารชลัดมาตลอดนะคะวาระสุดท้ายก็ไม่ได้เจอหน้าแม่ทำได้แค่ตามหาคุณแม่เพื่อเอา ดี เอ็น เอ มาตรวจยืนยันเอกลักษณ์บุคคลเพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
พอได้รู้ข่าวร้ายว่าเจอร่างของพลทหารชลัดเนี่ยคุณยายบอกว่า คือคุณยายเสียใจมากนะคะอยากจะให้กองทัพช่วยเหลือดูแลต่อจากนี้ด้วยมาเยี่ยมยายด้วยนะให้กองทัพเรือมาเยี่ยมยายด้วยนะมาดูแลแม่ด้วยค่ะ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อยากให้เขาช่วยเหลือยังไงบ้างยาย
ดูแลยายต่อจากนี้เนาะอยากเขาช่วยเหลือยายเนาะ

ไปสิบห้าปีด้วยใช่ไหมครับ
ยายอยากให้กองทัพมาดูแลต่อจากนี้ด้วยไหมยายมาเยี่ยมมาดูหน่อยเนาะ จ้ะ
มาหายายหน่อย

ถึงแม้ว่าพลทหารชะลัดจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าแม่นะคะ
แต่อย่างน้อยทางญาติก็ได้นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ
ก็มีกำลังพลอีกห้านายที่รอการค้นหาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ทางกองทัพเรือก็ยืนยันว่าจะจะหาให้เจอฮะ
ส่วนทางญาติพี่น้องก็ยังรออยู่ด้วยด้วยความหวัง
ก็ยังเป็นกำลังใจนะคะ ครับ